เราอยากให้คุณมีโอกาสลิขิตชีวิตตัวเอง
สิงหาคมนี้ร้านสุดท้าย
โอกาสยังมีรีบส่งมานะ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง อืม เอ้า คุณ
ไปยืนซะไกลเลยไปอยู่ตรงนั้นทำไมเขามาอยู่นี่กันหมดแล้ว
มา ทำไมไม่มาทำไมไม่มา เออ

ล้อ โอ้ยคุณชนะ ระดับคุณน่ะไม่น่ากลัวโดนล้อแล้ว

กลับบ้านดึกโกหกแม่โกหกเมีย
ไอ้ที่พูดอยู่นั่นคือล้อเขาแล้วค่ะ

มาเถอะมาเถอะไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่านี้แล้วล่ะ
ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าเราสองคนหรอก

โอ้โหก็ชอบล้อกันอะแล้วเดินมาเนี่ย

ทำไม โดนแล้วเนี่ยโดนโดน โดนล้อ กลัวกลัวโอ๊ยกลัวโดนล้อโดนโดน โอ๊ย กลับ มา ก่อ น เอาจริง ๆไปเล่น ไปเล่นข้างนอกไป เฮ้ยไม่มีใครเขากลัวปวดหั

Honda New Click หนึ่งสองห้าเนี่ยนะ นี่เนี่ย ครับ
ไม่กลัวไม่กลัวแล้วไปแล้ว เข้าไปหาเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโดนล้อไม่ต้องกลัวโดนไฟกลัวโดนใจอย่างเดียวดิ ติงตองกันมามากแล้วผมว่า ไปหาผู้ อยากได้

ผู้โชคดีได้แก่คุณศรีนวลอุปเกตจากจังหวัดขอนแก่น
เย้ ยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีนะคะยัง
แจกต่อเนื่องเลยนะคะ แจกมอเตอร์ไซค์กัน หนึ่งร้อย คันไปเลย สุด ยอด

จริงค่ะเพราะว่าทางคาราบาลแดงเนี่ยยังคงยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิม
ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวไทยให้ได้ซื้อกันได้ในราคาประหยัดประหยัด
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีฝาอยู่อย่าลืมส่งเข้ามา

ประหยัดจะดีช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดีใช่ไหมล่ะ

ได้มากุ้งหอยปูปลาของนี่เต็มไม้เต็มมือ

ของแพงใช่ไหม เฮ้ย มันมีกล้องวงจรปิดไม่กล้าขโมยอะมีหลักฐานดีเลยไง จับขโมยซะแล้ว เป็นขโมยซะงั้นเอา

มอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง
คำว่าวิตามินบีสิบสองตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคุณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที